วันนี้ยังมีอีกหนึ่งคลิปน่าตกใจนะคะเป็นคลิปอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลัก
แล้วพุ่งไปชนรถจักรยานยนต์ของนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บไปหลายคนนะคะขณะเกิดเหตุเนี่ย
กล้องหน้ารถของรถคันที่ตามมาสามารถจับภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้ค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นมีการแจ้งข้อหาคนขับรถกระบะขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะคะ

เกิดเหตุไม่คาดคิดรถกระบะฟอร์ดสีบอลเงินที่กำลังวิ่งอยู่บนถนนสุธรรมอารีกุล
ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขับมาด้วยความเร็วแล้วหลุดโค้งพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
กว่ารถจักรยานยนต์ที่ขี่มาบนถนนฝั่งตรงข้ามล้มละเนละนาด
จนตัวนักศึกษากระเด็นไปคนละทิศคนละทาง จากที่ทีมข่าวได้สอบถามเจ้าของรถคันที่บันทึกคลิปภาพที่เกิดเหตุไว้ได้
พวกเธอเล่าว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
หลังจากที่พวกเธอเลิกเรียนและขณะที่กำลังขับรถกลับบ้าน
มีรถจักรยานยนต์ของนิสิตทั้งสามคนขี่นำหน้าอยู่พอมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นช่วงทางโค้งจู่ก็มีรถกระบะขับมาอย่างเร็ว
แล้วพุ่งเข้ามายังเลนของพวกเขาจนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว
ขับตามทางค่ะแล้วก็ เห็นอีกทีก็เหมือนมี รถกระบะสวนเลนมา
ใช่ค่ะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าแบบสวยมาจากไหน
เหมือนเขาลอยมา แล้วก็ชนชนมอเตอร์ไซค์ข้างหน้า
ตอนที่เห็นกระบะก็รู้สึกว่ามันเร็วเหมือนกัน
แต่ไม่รู้ว่ามันเขาขับเร็วแค่ไหนเพราะว่ามองไม่เห็น
เห็นอีกทีก็คือตอนที่เขาชนแล้วอะค่ะ
ก็ลงจากรถไปแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยเยอะนะคะ
แล้วก็โทรเรียกรถพยาบาล
ขณะที่นายรัฐวิสราวุฒิวินัยซึ่งเป็นคนขับรถกระบะคันก่อเหตุ
เขาเล่าว่าเขาขับรถมาด้วยความเร็วประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
กำลังมุ่งหน้าไปธนาคารกับเพื่อนสาว
ซึ่งปกติเขาจะถอดรองเท้าแต่ขับรถ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรองเท้าแตะไปขัดอยู่ที่ตัวเบรก
จึงทำให้เบรกไม่ได้จนเป็นเหตุให้รถเสียหลัก
พุ่งเข้าชนรถของนักศึกษา
จากเหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยเป็นนิสิตสองคน
และบาดเจ็บสาหัสสามคนในจำนวนนี้เป็นนิสิตชายหนึ่งคน
และนิสิตหญิงสองคนรวมทั้งสิ้นห้าคน
โดยเจ้าหน้าที่ได้นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลวิภาวดี

มีรถยนต์ได้รับความเสียหายสี่คันและรถจักรยานยนต์สามคัน
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสนบางเขนได้คุมตัวนายรัฐวิทย์
คนขับรถกระบะมาที่สอนอบางเขน
ภายหลังจากการนำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่สอนอดอนเมือง
ผลการตรวจเบื้องต้นไม่พบมีปริมาณแอลกอฮอล์หรือสารเสพติด
ถามไหมครับพี่พูดขอโทษอะไรไหมครับพี่ คือพี่ไม่ได้ตั้งใจหรือว่ายังไง ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ เบื้องต้นแจ้งข้อหาคนขับกระบะขับรถโดยประมาท

อาการของผู้บาดเจ็บทั้งหมดปลอดภัยแล้ว
แต่ยังมีนิสิตชายซึ่งขี่รถจักรยานยนต์คันหน้าสุด
ต้องนอนพักดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาล
แม้อุบัติเหตุครั้งนี้จะไม่มีใครเสียชีวิต
แต่ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบถอดรองเท้าขับรถ
ที่อาจจะไม่โชคดีเหมือนกับครั้งนี้

แต่ความประมาทที่เกิดขึ้นแบบนี้
สร้างความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน